ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานี้ครับ
ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวไทยรัฐทีวี ต่อกรณีที่ตำรวจนั้นแจ้งความจับเจ้าของร้านกาแฟแห่งหนึ่งในจังหวัดแพร่
ข้อหาคือละเมิดลิขสิทธิ์เพลงด้วยการเปิดเพลงจาก YouTube ภายในร้าน จนกลายเป็นประเด็นร้อนในโลกโซเชียลครับ
โดยก่อนที่ทางบริษัทจะแจ้งความจับผู้ประกอบการ มีการตรวจสอบก่อนล่วงหน้า อีกทั้งส่วนตัวแล้วเนี่ยเชื่อว่าบรรดาผู้ประกอบธุรกิจร้านค้าต่างๆ ย่อมทราบดีอยู่แล้ว
เนื่องจากเรื่องการจัดเก็บลิขสิทธิ์เป็นเรื่องของกฎหมาย
วิธีสังเกตง่ายๆว่าผู้ประกอบการเนี่ยเปิดเพลง เป็นการเปิดเพลงฟังแบบส่วนตัว หรือเปิดเพลงเพื่อผลประโยชน์ทางการค้า
ดูที่ไหนให้ดูที่ตำแหน่งการวางลำโพง ลองไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของคุณกริชทอมัสกันครับ
คือจริงๆแล้วจะว่าจะ YouTube จะจะจะด้วยระบบอะไรก็ตามแต่นะถ้าเป็นการเผยแพร่ ต่อสาธารณะนะฮะ
เป็นการส่งเสริมธุรกิจทางเรียกว่าเป็นการสร้างรายได้ทางอ้อมแล้วกัน
จะได้เข้าใจง่ายๆก็มีการเก็บ
จริงๆก็เก็บมา สิบห้า ปีแล้ว ไม่ใช่เรื่องใหม่
คือเอาไปแล้วก็ไปใช้ให้คนลองก็เป็นการค้า

ผมว่ามันไม่ใช่เรื่องครั้งเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ใช่ครั้งแรก นะผมว่ามี
ผมว่ามีคนรับทราบอยู่แล้วว่ามีการเก็บ
มีมีการต้องมีต้องมีการจ่ายลิขสิทธิ์อยู่แล้วนะครับ

ไปให้ไปให้ไปให้เขามีที่ตั้งอะคือลักษณะร้านค้ามันก็บอกอะ

ถ้าคุณนั่งอยู่ตำส้มตำแล้วลำโพงอยู่ข้างๆ
หุ่นเล็กๆทรานซิสเตอร์เนี่ยมันคงไม่ส่งเสริมการค้ามั้ง
แต่ถ้าคุณตั้งตำส้มตำแล้วลูกค้านั่งอยู่นู่นแล้วมีลำโพงอยู่นู่น

เราเน้นการค้าเราเน้นการบริการ
เพื่อให้เมื่อไหนๆเขาจะใช้เป็นเรื่องก่อนส่งเสริมธุรกิจเขาแล้ว
เราก็คิดว่าเราจะเลือกคัดสรรเอาแบบนี้ไหมแบบนี้ไหม
เราจะคัดให้ตรงกับร้านเขา ให้เขาเป็นประโยชน์กับเขาจริงๆนะ
ผู้บริหารธุรกิจเพลงของแกรมมี่นั้นยังเสนอแนะไปถึงรัฐบาลด้วยนะครับ
ว่าอยากจะให้ช่วยประชาสัมพันธ์ทำความเข้าใจ
กับบรรดาผู้ประกอบการที่เกี่ยวข้องรวมไปถึงประชาชนทั่วไปอีกด้วย
เกี่ยวกับกฎหมายการจัดเก็บค่าลิขสิทธิ์
เนื่องจากมองว่าผลงานเพลงก็ถือว่าเป็นทรัพย์สินทางปัญญา

ผมต้องโทษใครผมถ้าผมโยนกองผมก็บอกว่าหน่วยงานรัฐอะ
เพราะคุณมีหน้าที่ที่ต้องทำความเข้าใจกับคนเรื่องลิขสิทธิ์อยู่แล้ว

ประชาชนคนไทยออกมาเป็นว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้เรื่องลิขสิทธิ์
โอ้โหคุณคุณจะไปอยู่บนโลกเดียวกับเขาแล้วอยู่อยู่แล้วนะเนี่ย
เขาเป็นสิทธิพื้นฐานที่คนเขารู้
เพราะประเทศไทยไม่เคยส่งเสริมการสร้างลิขสิทธิ์ไง
คิดจะใช้แล้วก็ไม่มีตังค์ก็เลยจะขโมย

ผมยินดีเลยที่ทุกคนบอกว่างั้นแต่งเพลงเองเปิดให้ร้านตัวเอง
ดีครับ มันจะได้มีคนสร้าง สร้างงานเยอะๆ